ส่วนคดีเรื่องนี้นะคะเราตามความคืบหน้ามาต่อเนื่อง
อย่างที่คุณมิ้นโปรยไปแล้วด้วยว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจจริง
เพราะว่าพ่อเลี้ยงก่อเหตุใช้ค้อนทุบศีรษะลูกเลี้ยง
ซึ่งลูกเลี้ยงก็ท้องเจ็ดเดือนแล้ว

ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจก็ทำงานเร็วนะคะ
รวบตัวได้แล้วหลังจากที่ไปเจอตัวผู้ต้องหาเนี่ย
น่าจะกินยาเบื่อหนูเข้าไปน้ำลายฟูมปากพยายามหนีความผิด
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยส่งโรงพยาบาลล้างท้องช่วยไว้ได้ทันค่ะ
จากเหตุการณ์ที่มีพ่อเลี้ยงใช้ค้อนทุบศีรษะลูกเลี้ยงสาว

เพราะไม่พอใจที่ภรรยาหนีออกจากบ้านไป
แล้วก็มีการทะเลาะมีปากเสียงกันเกี่ยวกับภรรยาเนี่ยนะคะ
เพราะว่าไม่พอใจที่ภรรยารักตามใจลูกสาวมากกว่าตัวเอง
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
วันนี้ค่ะ ช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีตำรวจสนคณะยาวและเจ้าหน้าที่กู้ภัย ได้รับแจ้งจากพลเมืองดี ว่าพบนายภูมิใจเหลืองทองพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุฆ่าลูกเลี้ยง
คนนี้เนี่ยกินยาเบื่อหนูนอนน้ำลายฟูมปากอยู่ในป่าละเมาะบริเวณอู่รถเมษายหนึ่งสอง

ก็เลยให้การช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีนะคะ
นางสาวพิสมัยหงสากันแม่ค้าผู้ที่เป็นคนพบใน
ภูมิใจเป็นคนแรกเนี่ยบอกว่า
ขณะกำลังทำอาหารอยู่ที่ร้านเห็นคนนอนดิ้นทุรนทุราย
ก็เลยให้แฟนไปดูแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
ตอนนั้นยังพูดคุยรู้เรื่องถามว่าเมาหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าไม่เมาแต่บอกว่ากินยาเบื่อหนูไป
เพราะว่าไปฆ่าลูกสาวมานะคะ
พันตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดชผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลคัน
กินยาฆ่าตัวตายก็เลยแจ้งกู้ภัยและตำรวจ ตอนนี้เนี่ยอาการล่าสุดของพ่อเลี้ยงคนนี้
ปลอดภัยแล้วนะคะถ้าหากผู้ต้องหารักษาตัวจนดี
ขึ้นและออกจากโรงพยาบาลได้ แน่นอนว่าตำรวจจะควบคุมตัวไปดำเนินคดีตาม

หลังจากญาติผู้เสียชีวิตทราบว่านายภูมิใจถูกควบคุมตัวมา
แล้วก็มารักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ย
ก็เดินทางกันมาโรงพยาบาลนี้จำนวนมากนะคะ
ทางตำรวจก็เลยต้องจัดกำลังเอาไว้ดูแลที่โรงพยาบาล
เพื่อดูแลความเรียบร้อยแล้วก็เป็นการป้องกันผู้ต้องหาหลบหนีด้วยค่ะ